คุณผู้ชมมาถึงเรื่องที่คุณผู้ชมหลายท่านรออยู่
คอยอยู่กับเรื่องของความหวังตัวเลขความเชื่อทั้งหมดทั้งมวล
คุณผู้ชมก็ดูเอาเองว่าคุณผู้ชมเห็นอะไรนะฮะ
ก็ทดสอบสายตากันหน่อยแล้วกันนะครับ
ไปเริ่มที่แรกผมพาไปดูรูปปั้นกุมารทองไอ้จุกกันหน่อย
ของปั้นขึ้นมาเป็นรูปร่างใหม่ขึ้นมาที่มีนักเสียงโชคถูกรางวัลขึ้นมานะฮะรับเงินก้อนใหญ่ไปเขาก็เลยซื้อไปถวายที่วัดประชุมมิตรบำรุง
อำเภอบ้านฉางที่จังหวัดระยองนะฮะทดแทนรูปปั้นเก่าที่มันมีขนาดเล็กนะฮะนี่
ก็ปั้นขึ้นมาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนางบำรุงวงทองดีอายุห้าสิบเก้าปีครับ
แม่บ้านประจำวัดเขาบอกว่ากุมารทองไอ้จุกเนี่ยนะ
ให้โชคคนที่ไปขอเนี่ยเจ็ดงวดติดกันแล้วขออภัยสี่งวดติดต่อกันแล้ว
นะฮะแล้วก็เป็นที่รู้จักของชาวบ้าน เพราะเคยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ปลุกหลวงพ่อยามที่มีเหตุร้ายเมื่อคราวที่มีโจรเนี่ย
ขโมยเงินเป็นเงินผ้าป่าไอ้จุกเนี่ยไปปลุกหลวงพ่อ
ได้ด้วย ไม่รู้ปลุกยังไงเหมือนกันเอาใครอยากไปได้โชคจากเขาก็ไปหาเขา
แล้วกันนะที่มรยองนะฮะวัดประชุมมิตรบำรุงนะที่บ้านฉางครับ
ค่ะ ส่วนพื้นที่นี้จุดนี้ไม่ไปผิดมาก อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัด ผิดมาก
พระนครศรีอยุธยาค่ะไม่มีวันไหนไม่คึกคักอะนักเสี่ยงโชคชาวบ้านแวะเวียนไปแก้บนด้วย
ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยโดยเฉพาะพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเหง
คนในพื้นที่นั่นแหละเนี่ยเอาบ๊ะจ่างช่วงนี้เป็นเทศกาลบ๊ะจ่าง อ่า
เอาบ๊ะจ่างไปหนึ่งร้อยใบ ไปถวายพ่อปู่ฤษีพรหมเมธ
ไปได้ทานฟรีนะคะและสิ่งที่นักเสี่ยงโชค
เมื่อวานนี้นอกจากที่จะไปแล้วได้บะจ่างแล้ว ได้แดงๆติดไม้
ติดมือติดตากลับมาด้วยค่ะอ่างน้ำมนต์ไงคะ
ส่องได้เลขหกตัวแบบนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะสลับสับเปลี่ยน
หมุนเวียนกันไปแต่อ่านให้ฟังแบบนี้ใครอาจจะมองไม่ชัด
ครับมีเลขอะไรบ้าง มีไม่ชัดด้วยเหรอ ต้องให้อ่านอีกเหรอ?
แดงขนาดนี้นะ เอออ่านก็ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ดค่ะ
อืม อืม ครับ คุณผู้ชมไปที่ต่อไปเลยนะคะ
เอาเกณฑ์ก่อนเกณฑ์ว่าที่ไหนแม่นไม่แม่นเนี่ย
ดูจากของบริจาค ของไหว้นะคะของที่ไปเส้นไหว้ อ่าใช่
แก้บนต่างเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าสามงวดติดแล้วนะจ๊ะ
สามงวดติดแล้วก็ต้องไปแก้บนกันนะคะที่วัดเชษวนาราม
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดน้ำดิบอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ชาวบ้านทยอยกันไปเยอะเลยค่ะเนี่ยไปไหว้แก้บนกุมารแก้วปิ่นเพชรนะฮะ
แล้วคุณคะของที่เอาไปเส้นไหว้มีอะไรมั่งอะ
ของโปรดของกุมารโอ้ชอบเหมือนดิฉันเลยอะ
ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนเหลือก็มาทางนี้ได้นะ
หนูนาผัดเผ็ดน้ำแดงเบียร์ขนมหวานหลายชนิดค่ะ
เอาล่ะหลังจากที่แก้บนเรียบร้อยทำไงต่อละทีนี้ไปแล้ว
ก็อย่าไปอย่างเดียวต้องกลับมาไม่เอามือเปล่ากลับมานะคะ
ขอกันต่อเลยค่ะเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์อะซองกันค่ะ
ส่องกันเฮ้ยคุณนั่นน่ะนั่นน่ะมันชัดไหมชัดยิ่งกว่าชัดอีกอะ
อืมนี่ไงนี่ไงฮะ เนี่ยสามสี่ห้าเจ็ดศูนย์ลอยสารวนอยู่ในอ่างน้ำมนต์
แบบนั้นนะคะหลายคนก็บอกจับคู่กันไปจับคู่กันมา
สุดแล้วแต่ดวงของท่านว่าจะจับคู่ไหน แต่เป็นเหมือนกับที่อาสมฤษีเนร
ต้องสี่ตัวเนี่ยคุณเออมันคล้ายกันเลย บังเอิญมาก
อย่างที่เห็นกันอย่างที่นำเสนอข่าวกันไปคนแน่นทุกวัน
แน่นทุกวันนะฮะที่บริเวณสาราพระราหูแปดทิศเนืองแน่นไปด้วยชาวบ้าน
นักเสียงโชคที่ไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
นายประสงค์ชัยหนองบัวอายุห้าสิบห้าปีเป็นพ่อค้าชาวกรุงเทพ
ไหว้ขอพรหลายครั้งแล้วก็โชคดีกลับมาถูกลอตเตอรี่เรื่อยมาครับ
งวดนี้ล้วงไข่ในหายทองคำได้ออกมาสามตัวสามครั้ง
ครั้งแรกได้เลขหนึ่งครั้งที่สองได้เลขแปดครั้งที่สามได้เลข
ห้าหลังจากนี้ไปก็จะเอาเลขสามตัวนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
แล้วมาลุ้นกันต่อว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ
ใจสั่นยังไงไม่รู้ มันเห็นเลขละลานตาไปหมดเลยอะ ทำไมฮะ
มันจะถูกอีกแล้วเหรอ เอองวดหน้าไม่แน่งวดที่แล้วก็นิดหน่อย นิดหน่อย